ไม้ตามก่อนไม้ตามก่อน พร้อมนะ

กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราอยากจะ พูดอะไร
ผมว่าเราพูดถึงงานก่อนดีกว่าไหมครับ

กับหนังเรื่องนี้เป็นไง บ้างคะเนาะเราให้เขาซะหน่อย

ที่เรียกว่าเป็นฟอร์มยักษ์นะครับผม

อยากฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ

คือมันมันถือว่าเป็นหนังที่ผมว่า

แล้วแบบชีวิตนี้แบบเป็นนักแสดงไทย
เราคงไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ทำอะไรอย่างเงี้ย

ว่าน่าจะเป็นหนังของเอเชียที่ใกล้ตะวันตกมากที่สุดแล้วล่ะ
ก็อยากให้คนมาช่วยกัน support วงการเอเชีย วงการภาพยนตร์เอเชียมันก็จะได้
ขึ้น เราก็จะได้มีโอกาสพัฒนาวงการบันเทิงเมืองไทยเหมือนกันในอนาคต
ครับคือพฤหัสนี้แหละ อืม ฝากเชิญชวนครับ เชิญชวนเลยค่ะ ครับก็

นะครับผมก็ ยี่สิบสอง นี้มาดูกันนะครับผมสำหรับ

ค่ะ อะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นมาถึง เรื่องของเราครับอีฟ

กับ กับค่ะอยากพูดอะไรบ้างกันหนู สิ่งแรกที่อยากพูด จ

คือผมต้องขอโทษทุกคนก่อนล่วงหน้า
ผมต้องขอโทษจริงๆที่ผมโกหกในวันนั้นนะครับ

ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่คุยกันภายในแล้วแก้ปัญหาได้

ค่ะ แสดง ว่าณวันที่ออกมาพูดคือ ยังไม่ คือ มันมีปัญหาอยู่

มีครับแต่ผมคิดว่าทุกคู่ของทุกคน

โดยที่ว่าการที่เราให้โอกาสกันเนี่ย

มันเกิดการที่ว่าเราให้โอกาสกันไปหลายครั้งแล้ว

สุดท้ายแล้วมันก็เป็นตามที่เห็นนะครับ
ระยะเวลาของการเกิดปัญหามันประมาณช่วงไหนคะน้องพีท

ทำให้กลับ เดี๋ยวนะผมผมว่าเดี๋ยวนะมีคนถามพร้อมกัน

สาเหตุหลักๆคืออะไรเหรอครับผมว่าสาเหตุหลักๆมันคือ

กัน อืม เอิ่มสองมันก็เป็นเรื่อง
ของ บุคคล นะครับที่ผมก็ไม่

ไงเนาะเออ คือณวันนี้ก็คือสรุปว่าเรากับแพทริเซียคือเลิกกัน แล้ว เรียกว่าเลิก กันแล้วก็ถ้า
จะให้พูดตรงๆก็ใช่แหละครับผมก็เลิกกันแล้ว
ล่ะครับ เลิกกัน แค่ไหนแล้วคะ นานหรือยัง ก็

อยู่ที่โปรตุเกส
ครับ กำลังจะ เดินทางไปอังกฤษแปล ว่าตอน ตอนงานนาฏราชคือความสัมพันธ์เรายังเป็นสถานะคือแฟนกันอยู่ คือส

คือคือมันก็เรื่องแบบนี้มัน

ไหมหรือเราจะ ปรับอะไรยัง
สุดท้ายแล้วมันไม่ work ตอน นี้หลาย คนพุ่ง ตอน ที่พีทให้โอกาสอะค่ะเขาได้ ปรับปรุงตัวบ้างไหมคะอีกฝ่ายหนึ่ง คือ
ในเรื่อง detail นี้ผมขอไม่พูดเนาะว่าแบบเออ

แบบเออเรื่อง personal ส่วนตัวขอเก็บไว้
แสดงว่ามันมีปัญหากันมาคาราคาซังหลายครั้งแล้ว มัน

ไม่มีใครในโลกนี้ต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิด
ผมว่าแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่ต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิด

เราก็ต้อง ทำไงได้เราก็ต้องเดินต่อ

กับข่าวลือมันหนาหัวทำไมมันพี คนมองคนมองคนมองว่าพีทเป็นคนให้ให้ โอกาสแล้วก็ยื้อรักครั้งนี้ไว้ให้ โอกาส
นึกออกป่ะคือ ซึ่งนั่นเป็นหน้าที่ที่เราควรต้องทำ

แต่อะไรที่ตัดสินใจเราว่าเรา เราไม่สู้แล้วเราหยุดเราจะไม่ให้โอกาสคือแบบ

แต่ผมแค่รู้สึกว่าเออมันสุดท้ายมันมาถึงจุดที่เรียกว่า
มันน่าจะซ่อมไม่ได้แล้วจริงๆเราเลยตัดสินใจว่าเออ ดีกว่า
ซ่อมไม่ได้นี่ระดับไหนพีทมันต้องมีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยไหมอย่างบุคคลที่สามอะไรเงี้ย
คือในเรื่องบุคคลที่สามผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของผมแล้วเนาะ
ก็เห็นพร้อมทุกคนนะฮะเมื่อ วานเนาะใช่ไหมเมื่อ วานใช่อืม ครับ ความรู้สึกเราเป็นไงคะเราตอนที่เราเห็นภาพพี่ มันไม่ได้รู้สึกอะไรอะครับ
เพราะว่า มันก็เป็นมันก็คือนึกออกไหมมันคือปัญหาที่เราพยายามแก้กันอยู่
ผมก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่เราก็แค่แบบ เราสงสาร
จะตัดสินใจแยกพีทได้คุยได้ถามถึงบุคคล ที่ สาม ไหมคะอื่นๆ ที่ สามไหม อืมผมขอไม่พูดดีกว่าฮะเนาะขอ แบบเก็บ ไว้หน่อย พี่รู้มาก่อนหน้านี้ไหมคะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ ถามว่ารู้ไหมมันก็มีอะฮะ คร่าวๆแต่คือเราก็ไม่ได้แบบเอออยากจะมานั่งแบบนั่นนี่มากคือเรารู้สึกว่าเออคนเราควรจะมี

ตัวแล้วก็ปล่อยไป พอมัน ออกมา ให้ เราเห็นอย่างเงี้ย พีชเสียใจ ไหมลูก เหตุการณ์ที่เกิด ขึ้นมันทำให้การตัดสินใจ เราเป็น ไม่ว่าใครทั้งนั้น
หน้าไหนก็เสียใจหมดนะครับ ใครก็ตาม กับเรื่องแบบนี้เสียใจทั้งหมด

อย่างตัวเราเรารู้สึกว่าเราเคลียร์ไหมคะ

ว่าเขาเลือกทางฝั่งโน้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้พูดแต่เราเลือกเองมากกว่า

ที่ทางครอบครัวทราบเรื่องทั้งสองฝ่าย ก็

ครอบครัวพีทให้กำลังใจยังไงบ้าง ท่านให้กำลังใจพีทยังไง อะไรนะครับ

ส่วนครอบครัวครับผมไม่ได้คุยในเรื่อง detail พวกนี้เลยอะค่ะ

อย่างนี้มันจะมีถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวเขาไหมครับผม

มันมันเป็นเรื่องที่แบบเราก็ต้อง separate ให้ได้
ว่ามันเป็นเรื่องของบุคคล ไม่ได้เป็นเรื่องของ

ต่อให้ใครก็ตามทำผิดหรือไม่ผิดโดยที่เราเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ

ไม่มีใครควรถูกใครก็ไม่รู้มาด่าด้วยถ้อยคำรุนแรงแบบนี้
ไม่มีใครชอบฮะถูกไหมฮะ
ไม่มีใครอยากถูกด่าว่าเป็นคนเลว
ซึ่ง เขาไม่ใช่คนเลวฮะ

คือณตอนนี้มันก็
ผมก็รู้สึกว่ายังไม่เจอกันดีกว่า

อย่างเมื่อวานวันเกิด เอ่อ

ก่อนเมื่อวาน เราก็ไม่ได้ อยากจะอวยพรหรือว่า

งั้นเราก็อวยพรผ่าน

แต่ผมแค่รู้สึกว่าเออมันยังไม่ใช่ มันไม่ใช่เวมันยังไม่ได้

คือหลังจากที่เราตัดสินใจคือก็

ตอนนี้ ไม่ไลน์ไม่มีไม่ติดต่ออะไรเลยผม

ถ้าเทียบกับแบบ ผมอย่างเงี้ย

นึกออกปะ ทุกคนเคยทำหมด
อะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเออมันไม่ใช่เหตุผลที่เราจะมาด่าเขาแบบ
เหมือนกับว่าความผิดนี้แบบเขาไปฆ่าคนอะ

ก็ยังห่วงเขาอยู่

แล้ววันนี้ยังมีความรักต่อพี่เชียร์อยู่ไหมคะ ยังรักเขาอยู่ไหมคะ?

ได้เหมือนกันวะผมก็ยังถามตัวเองอยู่เหมือนกันว่า

แต่ถือว่าพี่ทำทำเต็มที่สำหรับรักครั้งนี้แล้วใช่ไหม เท่าที่
ผมรู้นะตอนนี้ผมคิดว่าผมทำเต็มที่อะ

แสดงว่า พีทเลือกที่จะโทษตัวเอง ว่าตัวเองเป็น คน เออโทษตัวเอง

อาจจะเป็นไปได้ผมอาจจะให้เวลาเขาน้อยเกินไปในช่วงหลัง

ร้านก็ขยายงานก็ถ่ายหนังก็ถ่ายคือ

แล้วพี่อยากจะบอกอะไรกับคนที่เข้ามา

เราควรจะมีพื้นที่ให้คนอื่น
แต่คุณไม่ควรว่าใครทั้งนั้นมัน

คือ ไม่ได้ทำอะไร ชั่วร้ายขนาดนั้น

ณวันนี้คือเราก็ยังเยียวยาตัวเองก่อนเนาะ

ผ่านมาตั้งเท่าไหร่จะสามปีแล้ว
เสียดายนึกออกปะ มัน เออ เหมือนชีวิตมันพังไหมคะชีวิต มันก็

แค่ว่าแบบ ครั้งหน้ามีโอกาสคุณก็ทำให้ดี
อะคุณก็อย่าไปเสียใจมันเลย